ต้องบอกว่าเก็บตกนะคะจากงานแต่งลูกสาวพี่ไมค์พี่รมพร
ดิฉันเจอครูสลาโอ้โหความภาพความประทับใจมันเต็มไปหมดงานเลยค่ะ
ซึ่งครูสลาเนี่ยคืออย่างที่บอกไปแกตั้งใจมาเลยค่ะ
ตั้งใจนะคะมาแบบยินดีกับพี่ไมค์พี่รมพรนะคะ
เพราะว่าแต่งเพลงให้กันมาตลอดนะคะแล้วก็เห็นลูกสาวพี่ไมค์ตั้งแต่อ้อนแต่ออกค่ะ
ซึ่งพอดิฉันได้เจอนะคะก็ต้องเมาส์มอยนิดนึงครูสลานะคะ
เรื่องเสียงร้องของหลานสาวน้องแพง
คลิปนี้คุณผู้ชมนะคะก็อย่างที่ทราบตอนนี้ครูสลาแกเป็นคุณตาเลี้ยงหลานสาวนะคะ
ตัวน้อยวัยแค่สองเดือน แล้วน้องแพงเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นตาฮักเป็นตาแพงอะไรประมาณนี้
แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะก็ต้องถามคุณสลานะคะว่าจะปลุกปั้นลูกสาวไหมหลานสาวไหม

ถ้าอย่างนั้นไปหาครูเทียมก่อน หยอกเล่นคุณผู้ชม เออ แต่ น่ารักมากเลยนะ แต่เอาจริงๆ แหม ร้องเสียงดัง จริง
พี่แจ๊คพี่แจ๊คไปถามเขาตั้งแต่สองเดือนเลยเหรอว่าหลานจะมีแว
เป็นนักร้อง ไม่ก็หลานร้องดังไง
ครูสลาเขาก็ดูเหอะหลานอยู่ไม่น้อย